คุณผู้ชมครับเบรกนี้มีคอนเสิร์ตมาฝากนะคะ
เป็นคอนเสิร์ตค่ะที่รวมเอานักร้องคุณภาพนะคะ
ก็มีคุณหนึ่งจักรวาลค่ะเป็นโปรดิวเซอร์มือทองเลยนะ
ซึ่งหนึ่งในสี่แขกรับเชิญอย่างโบสุนิตานะคะ
เฟิร์มว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีขึ้นวันที่ สามสิบ
พฤศจิกายนนี้แน่นอนไปสนุกกันนะคะ
แล้วก็ไหนนี่เจอพี่โบแล้วนะคะ
เลยขอถามถ่ายหน่อยถึงลูกสาวน้องฮานิวัยสิบขวบ

ไม่ไม่น่าจะได้ขึ้นนะคะ ว่า

พอมาอยู่หน้ากล้องหรืออยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยก็จะไม่กล้าทำ

การทำเพลงเราร้องเพลงได้แต่เราแต่งเพลงเองไม่เป็น